เอาล่ะเมื่อสักครู่นี้โปรยไปว่าวันก่อน
ดาราชื่อดังมากหน้าหลายตา

สาวสวยออร่าอย่างเกรสกัน
กล้าอุ้ยสวยตั้งแต่หัวจะหลดเท้าหน้าเอ่ยผมเอ่ยหุ่นเอ่ย
สวยจริงคุณผู้ชมค่ะมาอัปเดตกันก่อนเลยนะ
คือเห็นสวยแบบนี้บอกเลยว่านางเนี่ย
เป็นสายมูเตลูกับเขาเหมือนกันค่ะ

ที่เห็นลงไอจีไปไหว้พระขอพร
ที่วัดหัวเวียงรังศรีธาตุพนมจังหวัดนครพนม
เห็นภาพนี้ไหมสวยมากนะ ดีจัง
เป็นแบบพาโนรามาแบบขนลุกอะ หลายคนบอกว่าเมฆพอดี
เราเจอเธอก็เลยต้องถามสักหน่อยว่า
เกรสเธอไปขอพรเรื่องอะไร

เรื่องงานแต่งงานเนี่ยก็ยังไม่ได้คุยกันกับแฟนนะคะเนื่องจากว่ายังมีงานที่ต้องรับผิดชอบจ่อคิวรอเป็นหางว่าวเลยค่ะอย่างเช่นงานเพลงอ่า
ที่เกรสบอกว่าอยากจะสานฝันในวัยเด็กเพราะว่านางร้องเพลงเพราะนะคะกะว่าในชีวิตเนี้ยอยากจะมีเพลงแดน

งานแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของเรามันทำให้เราแอคทีฟขึ้น

เขาก็ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องแต่งงานอะไรอย่างนี้
เขาก็เคยพูดว่าถ้าสมมุติเขาจะต้องแต่งงานอะ

มีเป็นเหมือนเป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจให้เรามีความสุข
อย่าไปตั้งมันเป็นจุดพอยต์แรกของชีวิตเลย